เตือนภัยเรื่องมิจฉาชีพออนไลน์
คุณมิจฉาชีพเนี่ยนะเอาชื่อเอานามสกุลไปเปิดเฟซบุ๊ก

ที่เธอถูกเอาชื่อไปเปิดเฟซบุ๊กเนี่ย

ไทยรัฐช่วยด้วย

เรื่องนี้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยคือแพรวดาวยั่ว
เธอเป็นนางเอกสาวลำซิ่งวงแพรวมิวสิกนะคะ
ชื่อจริงของเธอเนี่ยคือคุณสุภาวดีบัวทอง
โอ้ยต้องหอบเอกสารเอาหลักฐาน
เอาใบแจ้งความลงบันทึกประจำวันเนี่ยนะคะมาร้องกับทีมข่าวเลย
บอกว่าเนี่ยไปแจ้งความไปลงบันทึกประจำวัน
มาแล้วที่สพน้ำพองที่ขอนแก่น
นักข่าวมาทำข่าวนี้หน่อยเถอะ

ทั้งทักมาแล้วก็โทรมาในกล่องข้อความมาท
นค้าวันหนึ่งนี่เป็นสิบสิบราย สินค้าที่โดนทวงเนี่ยทั้งเสื้อผ้าเอ่ยเครื่องสำอางเอ่ยแล้วก็บอกด้วยนะว่าก็ซื้อไปกับเธอนี่ไง แล้วบางคนน่ะทวงถามเงินค่าสินค้า
โอนเข้ามาทางหมายเลขพร้อมเพลย์

ตรงกับชื่อนามสกุลของคุณสุภาวดีบัวทองด้วย
เธอตกใจเลยงงเดี๋ยวนะ
ฉันเนี่ยฉันเนี่ยเปิดวงคือมีวงแพรวมิวสิก
แล้วไม่เคยไปขายของออนไลน์ไง
ทำไมอยู่ดีถึงมีผู้เสียหายแบบนี้
ทีนี้ค่ะคุยไปคุยมาก็เลยรู้ว่าอ๋อ
อ้างว่าเป็นแม่ค้าขายพวกเสื้อผ้าขายเครื่องสำอางออนไลน์
แต่ทีนี้พอผู้เสียหายมีการโอนเงินเข้ามา
ชื่อบัญชีพร้อมเพลย์คือสุภาวดีบัวทอง
แล้วเจ้าของเฟซบุ๊คคนนี้เขาก็ปิดบัญชีหายไปเลย
เจ้าของเฟซบุ๊คที่ว่าไม่ใช่ตัวเธอตัวจริงนะ
แล้วทำยังไงผู้เสียหายต่างลูกค้าต่าง
เขาก็ไม่สามารถทวงเงินไม่สามารถทวงสินค้าได้
พยายามเสิร์ชค้นหาเลยสุภาวดีบัวทอง

แล้วก็มาเจอ เฟซบุ๊กจริ งๆของคุณสุภาวดีบัวทองเนี่ย แหละ Inbox เข้ามา ถามทางFacebook ว่าอ่าพี่คะ

ขอข้อมูลจากทางผู้เสียหายเขาดู
ก็ชื่อเดียวกันนามสกุลเดียวกันตรงกันจริงค่ะ

ค่ะก็มีก็มีหลายคนค่ะแต่ละคนก็โดนกันไปก็ หลักพันหลักร้อย
ก็มีค่ะก็อยากแสดงความบริสุทธิ์ใจอะค่ะว่า

ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับแพลวเลยนะคะ
แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าอยากให้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
สำหรับใครที่จะซื้อของออนไลน์นะคะ
ให้เช็คประวัติดีหรือว่าเช็คโปรไฟล์นะคะ
เช็ครีวิวหรืออะไรต่างให้ชัดเจนด้วยค่ะ
ก่อนที่จะโอนเงินหรือว่าจะสั่งซื้อค่ะ
คุณแพรวเธอยืนยันนะคะว่าเธอไม่ได้ไปขายสินค้าออนไลน์
ไม่ได้ขายเสื้อผ้าไม่ได้ขายเครื่องสำอางออนไลน์เลย

นี่มาลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนนะคะ
ซึ่งเธอบอกว่าคือพอมันเกิดกรณีแบบนี้

ว่าคนที่มีชื่อมีนามสกุลตรงกับคุณแพลว
ตำรวจก็เลยตรวจสอบไงอ้าวไหนค้นดูซิ
สุภาวดีบัวทองอ้าวโป๊ะเช๊ะคุณผู้ชม
มีคนชื่อสุภาวดีบัวทองยี่สิบสามคนค่ะ โอ้โห
เยอะนะ ดังนั้นคุณแพรวก็เลยยืนยันเลยว่าครับ

ว่าคนที่ก่อเหตุแบบนี้ไม่ใช่แพลวแน่นอน
แพลวเนี่ยคือแพรวดาวยั่วเป็นนักร้องหมอลำ
แล้วมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งแพลวไม่เคยช่อกงใคร
มีแต่เนี่ยค่ะไปมอบความสุขความบันเทิง
ผ่านทางวงแพรวมิวสิกเท่านั้น
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้อยากให้ตำรวจช่วยเร่งดำเนินคดี
ตามจับตัวคนร้ายมาด้วยนะคะ